เอาเรื่องของนายยกรัฐมนตรีกันก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้นายยกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ได้พูดในรายการศาสตร์แห่งพระราชา
ถึงเรื่องของการเลือกตั้งที่ใกล้จะเข้ามาถึง
แล้วก็มีการวอนให้ทุกฝ่ายนั้นหยุดปลุกปั่นประชาชนนะครับ
โดยนายยกรัฐมนตรีระบุว่าอยากขอความร่วมมือประชาชน
อย่าให้เกิดความวุ่นวายสับสนขึ้นมาอีก
ในช่วงที่ประเทศกำลังใกล้จะมีการเลือกตั้ง
เพราะอาจมีประชาชนส่วนหนึ่งนะครับ
ที่มีภูมิคุ้มกันที่ไม่มากพออาจเข้าใจผิด
หลายคนอาจจะพูดเพื่อให้ได้รับเลือกเข้ามา
จึงใช้วิธีว่ากันไปว่ากันมาแล้วก็พูดกันต่อโพสต์กันต่อ
ประชาชนที่ไม่รู้เรื่องก็โพสต์กันต่อทั้งที่ไม่รู้ว่าผิดหรือถูก
การเป็นประชาธิปไตยไม่จำเป็นต้องให้ร้าย
หรือสร้างความเกลียดชังกันนะครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งในบริการศาสตร์แห่งพระราชานะครับ
เอาล่ะส่วนกรณีที่เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
หลังจากที่นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ยื่นร้องต่อสตงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
ขอให้ตรวจสอบการจัดซื้อจัดหาเฮลิคอปเตอร์
ของกรมการขนส่งทหารบกที่จัดซื้อในช่วงพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นพบทบแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ออกัสต้าเวสแลนด์
แต่เหตุใดรุ่นที่กองทัพจัดซื้อเป็นรุ่นเก่ากว่า
แต่แพงกว่ารุ่นของเจ้าสัววิชัยอีกนะครับ
เรื่องนี้นะครับทางด้านของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายยกรัฐมนตรีก็ชี้แจงแบบนี้
บอกว่านายวิชัยซื้อเครื่องเปล่าและราคาไม่ใช่อย่างที่นายศรีสุวรรณระบุ

พลเอกประวิทย์ตอบว่าโอ้โหผมไม่ใช่นักบินผมไม่รู้
แต่จริงแล้วเมื่อวานนะครับทางด้านโฆษกระทรวงกลาโหมออกมาพูดนะครับ
ขนาด ห้าถึงเจ็ด ที่นั่ง ส่วนรุ่นที่กรมการขนส่งทหารบกซื้อมาเนี่ย
ขนาด สิบสี่ถึงสิบหก ที่นั่งนะครับขออภัย
แล้วก็มีขนาด สิบ ที่นั่งด้วย คือ มันใหญ่ กว่านะ ครับ มีสอง รุ่นค่ะ
มีเครื่องไม้เครื่องมือพิเศษสำหรับซ่อม
แล้วก็มีการจัดอบรมนักบินและช่างเพิ่มเติม
และได้เพิ่มระยะเวลาสนับสนุนชิ้นส่วนซ่อมและการบำรุงรักษาจาก สอง ปี
เป็น สี่ ปีก็มีคำชี้แจงออกมา
แต่ว่านายศรีสุวรรณจัญญาก็บอกว่าเรื่องนี้ยังคงต้องตรวจสอบนะ

ขณะที่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองเมื่อวานนี้
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
พร้อมด้วยอดีตสสลงพื้นที่ตลาดวงศกร
สายไหมเพื่อรับสมัครสมาชิกพักและรับฟังปัญหาในพื้นที่
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าเหมือนได้กลับมาบ้านหลังแรก
เพราะว่าเป็นสอสอครั้งแรกก็ที่เขตบางเขนนี่แหละครับ
แล้วก็ต้องการลงมารับฟังปัญหาจากประชาชนไปพลางก่อน
เพื่อจะได้หาทางแก้ปัญหาให้ตรงจุด
แต่เมื่อถูกถามถึงคำทำนายของนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
รองนายยกรัฐมนตรีที่วันก่อนไปเหมือนพูดเล่นๆบนเวทีนะฮะในต่างประเทศเนี่ย
แล้วก็บอกว่ามีรางสังหรณ์ว่านายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้ง

คำถามนี้ผู้สิทธิ์ข่าวไปถามคุณหญิงสุดารัฐว่ามีความคิดเห็นอย่างไร
คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าอ้าวใครจะว่าอะไรไปก็ว่ากันไปนะฮะ เขาพูดว่ายังไงเอ่ยเขาพูดว่าไงนะ แม้แต่รองสมคิดเองก็บอกว่าจะมีบิ๊กตู่เป็นนายกต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ความเห็นในทำนองนั้นโดยเฉพาะรองสมคิดรองประวิตรที่ออกมาทำนาย อ๋อคงไม่
ดิฉันคงไม่สามารถที่จะไปตอบได้แล้วก็ไม่ได้เป็นหมอดูนะคะได้แต่ว่า
บอกแต่ว่ามันก็คงขึ้นอยู่กับประชาชน มาดูอีกฝาก
เมื่อวานออกนอกพื้นที่กรุงเทพแล้วนะไปต่างจังหวัดบ้างแล้ว

ถือว่าเป็นวันที่สองที่ไปจันทบุรีนะคะคุณผู้ชม
ก็นายสุเทพเทือกสุบันผู้ก่อตั้งพัก
ก็นำคณะกรรมการบริหารพัก
ก็มีทั้งทางด้านนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์นายสุริยสัยกตศิลา
ไปเดินคารวะแผ่นดินนะคะไปที่จังหวัดจันทบุรี
ปฏิบัติการในเขตชุมชนย่านการค้าเศรษฐกิจใจกลางเมืองก่อน
ก็ไปตั้งแต่ตลาดโบลิ่งตลาดน้ำผู้แบบนี้เนี่ยนะคะ
ทักทายกับพ่อค้าแม่ค้าประชาชน

บอกว่ายังไม่ได้วางตัวใครให้เป็นผู้สมัครสอสอในนามของพักนะ
แต่จะใช้เสียงจากประชาชนส่วนใหญ่เป็นผู้เลือกผู้ลงสมัครเอง

จะใช้เสียงประชาชนรับฟังเสียงประชาชนนะครับ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะเดินเท้าในภาคตะวันออกเนี่ยนะคะ

เพราะว่าจากที่ชลบุรีจันทบุรีใช่ไหมจะไปต่อกันที่จังหวัดตราดต่อนะคะ
แล้วก็จะมีการจัดพิธีทำบุญเปิดที่ทำการพักอย่างเป็นทางการ
ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนต่อไป
จันทบุรีไม่มีใครปวดนะฮะ

ขณะที่กรกตได้จัดประชุมชี้แจงการดำเนินกิจการ
แก่พักการเมืองที่จัดตั้งขึ้นใหม่เป็นครั้งแรก
พร้อมกับเตรียมเปิดกรุ๊ปไลน์ทางแอปพลิเคชันไลน์
เพื่อใช้เป็นช่องทางให้พักการเมืองสามารถซักถามข้อสงสัยได้
โดยมีรายงานข่าวด้วยนะครับว่านายแสวงบุญมีรองเลขาธิการกรกต.
ชี้แจงให้กับพักการเมืองใหม่ฟังตอนหนึ่ง
ถึงการหาสมาชิกว่าต้องให้ประชาชนมีความต้องการเป็นสมาชิกนั่นเอง
ห้ามนะฮะไม่ให้มีการไปให้ประโยชน์เพื่อจูงใจกัน
เพราะเวลานี้มีรายงานเข้ามาว่าเกือบทุกที่มีการแจกเสื้อแจกข้าวสาร
ซึ่งอาจจะมีความผิดและมีโทษถึงยุบพักได้นะครับ
โดยเมื่อวานนี้ได้ทำการแจ้งเตือนไปแล้วสองพักการเมืองนะครับ